ส่วนการยกเลิกการเป็นเจ้าภาพจัดศึกแชมป์ชนแชมป์
ก็มีกำหนดแข่งที่ราชมังคลากีฬาสถานวันที่ห้าสิงหาคม
ตอนแรกเนี่ยนะครับก็เหมือนกับทราบกันแล้วนะครับ
ว่าจะมีการจัดขึ้นแต่สุดท้ายเนี่ยมีการยกเลิกด้วย
เหตุผลทางเทคนิคบางประการรวมทั้งปัญหาเรื่องการตลาดด้วย
จะต้องมีขึ้นอีกครั้งแน่นอน
ต้องรอถึงปีหน้า สองห้าหกเจ็ด นะครับ
ซึ่งมีข้อเสนอเข้ามาจากสโมสร
ระดับบิ๊กเนมของโลกหลายทีมด้วยกันนะครับ
ก็เป็นตำรวจเทคโนโลยีสารสนเทศนั่นแหละครับ
ปิดล้อมตรวจค้นหกจังหวัดแปดแห่งนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการเปิดลักลอบให้เล่นพนันออนไลน์นะครับ

ที่บ้านของประธานสโมสรฟุตบอลชื่อดังทีมหนึ่ง

จากการตรวจสอบพบว่าก็มีอยู่ที่หลายจังหวัดนะครับ

สะแก้วนนทบุรีบุรีรำแล้วก็กรทมนะครับ
โดยพบว่ามีความเชื่อมโยง
ไปถึงประธานสโมสรฟุตบอลทีมนี้จริง
ก็มีรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบนะครับ
แล้วก็ได้นำหมายค้นไปขอตรวจค้นปรากฏว่าก็เจอนะครับ

แล้วก็ณตรงนี้ครับมูลค่าเงินหมุนเวียนเนี่ยมากกว่าสิบล้านบาทนะครับ
ส่วนเรื่องของการตรวจสอบหลังจากนี้เนี่ยมีการทำบันทึกการตรวจสอบไว้แล้ว
แล้วก็จะดำเนินการขยายผลเครือข่าย
หากพบว่าเป็นความผิดนะครับจะดำเนินคดีตามกฎหมายเกี่ยวกับการฟอกเงินต่อไป
แต่ว่ายังมีการปฏิเสธณตรงนี้อยู่นะครับ